เรื่องของคุณหนุ่มสอนรามนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่คุณติ๊กอดีตภรรยาของคุณหนุ่มสอนราม

พร้อมกับฟาดถึงพัฒนาการลูกเนี่ย
บอกว่าช้าจังเลยพัฒนาการผ่านทางอินสตาแกรมของเขา
ต่อมาก็มีการออกมาไลฟ์แฉอดีตสามีทั้งน้ำตาร้องไห้ด้วย

ล่าสุดทางคุณหนุ่มสอนรามเองเขาก็เปิดเผยเรื่องนี้
บอกว่าเรื่องพัฒนาการของวิจิเนี่ย
ที่ผ่านมาตนก็ทำงานแล้วก็คอยสังเกตในเรื่องของเขา
ว่าทำไมถึงยังไม่พูดไม่เป็นคำ
ก็เลยไปพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์

โดยวีจิมีพัฒนาการเรื่องของร่างกาย

หรือว่าการแสดงออกทางท่าทางภาษากายเนี่ยดีมาก เพียง อ่าฮะ
แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มพัฒนาการในเรื่องของการพูด เอออะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนะคะส่วน เรื่องมาพบกับลูกเดือนละสองครั้งเนี่ยแต่ในการเจอกันแต่ละครั้งมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งของคุณติ๊กเอง
ตนกลับมาพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้ว ก็อยากจะได้มีโอกาสต่อเจอลูกมากขึ้น ก็ขยับระยะเวลามาพบลูกเดือนละสี่ครั้ง
ทุกวันเสาร์ แต่ปัญหามันก็เกิดตรงที่ตนเนี่ยให้ที่ปรึกษากฎหมายแจ้งไปว่า
สัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะไม่อยู่จะไปเขาใหญ่
จะมาเจอลูกวันอังคารได้ไหมขอขอขยับวันอะ

เขาก็เกิดความไม่พอใจส่งข้อความมาหาบอกว่า
ไม่เอาลูกแล้วยกลูกให้ผมดูแลแล้วเขาก็ ขอบล็อกทุกคน

เออก็เลยอะแล้วไม่รู้สุดท้ายจะยังไงกันต่อ
ครับก็อยู่ที่พี่หนุ่มแหละ
เดือนเหรอคะตอนนี้สิบเดือนใช่ไหม
หมายถึงว่าน้องวิจีนี่สองขวบ

แต่จริงก็อาจจะมีเป็นไปได้หลายคนนะ
เด็กหลายคนที่บางทีมีการพูดช้ากว่าปกติก็มีนะ
คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่าเดินได้ก่อนเนี่ยจะพูดจะพูดได้ทีหลัง
แต่ถ้าสมมุติว่าพูดได้ก่อนเนี่ยก็จะเดินแบบว่าเดินถนัดในช่องแคบในทีหลัง
เห็นหลายคนหลายคนอย่างลูกของคุณตั๊กพี่ตั๊กบริบูรณ์นะคะ
ตอนที่จำได้น้องบิลิฟต์พูดแต่ว่าพูดช้า
ใช้เวลาแบบว่าในการที่จะพูดช้า

ใช่พอพูดได้เขาก็แบบหล่อเลยตอนนั้นอาจจะยังเลือกอยู่ว่าเราจะใช้ภาษาไหนก่อน
เขารู้หลายภาษาตั๊กยังไม่สบายใจนะตอนนั้นว่าลูกผมทำไมพูด

อย่างลูกลูกบุญธรรมพี่เช้าอย่างน้องลียา โอ้โหน่ารักมากเลยอะ
ก็พูดได้แล้วพูดพูดเป็นคำแล้วตอนนี้ก็พูดแบบเก่งมาก
พูดแซ่บนัวนี่ล่ะสามคำ

มันอยู่ที่เราสอนเป็นคำไปก่อนเนาะ

น่ารักน่ารัก